อีกเรื่องหนึ่งมีเรื่องมาเตือนนะฮะน้องเยาวชนชอบจับปลา
เด็กหนุ่มที่สุรินอายุสิบสามปีเขาคิดค้นอุปกรณ์ในการยิงปลาขึ้นมาเอง
เอาท่อแป๊บเอาก้านล่มแล้วเอาหนังยางมาทำ
สุดท้ายมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทะลุมือตัวเองครับคุณผู้ชม
นี่คาอยู่แบบนี้

จะดึงก็ดึงยังไงอะ โอ้ยเราเห็นแล้วเราแบบเจ็บแทนน้องแล้วทะลุแบบนี้เลย
โอ้โหหวาดเสียวหวาดเสียวมากแต่น้องคนนี้เข้มแข็งมากเลย
นะฮะเด็กชายนัฐกรอายุสิบสามปีครับ
เขาถูกเหล็กแหลมยาวเป็นฟุตเนี่ยเสียบอยู่แบบนี้
คือไอ้เหล็กอันนี้มันคือก้านล่มที่ดัดแปลงขึ้นมาเป็นอุปกรณ์ยิงปลา
เป็นลูกดอกเสียบคาฝ่ามือทะลุไปที่นิ้วระหว่างนิ้วนางกับนิ้วก้อยอะฮะ
โอ้โหแต่น้องไม่ได้แบบร้องไม่ได้แบบโวยวายอะไรเลยนะ
น้องยังรู้สึกตัวดีแล้วให้พยาบาลช่วยเออเก่งมากเก่งมากนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณห้องพักเป็นปูนชั้นเดียวครับ
ในชุมชนศรีบัวรายครับที่อำเภอเมืองสุรินทร์นะฮะ
โอ้โหเห็นแล้วแบบเจ็บแทนน้องนัฐกรเลย
น้องบอกว่าผมประดิษฐ์เครื่องยิงปลาขึ้นมาเอง
ก็จะเอาท่อปลาปลาอันเล็กมานี่อันนี้อันซ้ายมือที่คุณผู้ชมเห็นนะ
แล้วก็ไปเอาซี่ก้านล่มมาเป็นลูกดอก
แล้วก็ไปเอาตัวที่คล้ายกับหนังสติ๊กมาติดไว้ข้างบน
แล้วก็ลักษณะคือคล้ายกับการยิงหนังสติ๊กนั่นแหละนะฮะ
แล้วจังหวะที่กำลังง้างเพื่อจะยิงปลา
มันดันหลุดมือ และไอ้ก้านร่มอันนั้นที่ทำเป็นลูกดอกอะ นึกภาพออก
มันย้อนสอนคือเสียบที่มือตัวเอง ซึบเข้าให้
โอ้โหทีนี้ละปวดเลยทรมานมากเลยคุณผู้ชม
มันเสียดอยู่แบบนั้นก็ต้องเนี่ยเพื่อนเอ่ยชาวบ้านเอ่ยต้องช่วยกัน
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือในการประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
คือไปถึงปุ๊บเนี่ยมันยังดึงออกมาได้หรอกมันเจ็บ
แล้วถ้าเกิดดึงปุ๊บเดี๋ยวเลือดมันยิ่งแบบออกมาใช่ไหม
ก็ต้องหอบสังขารแบบนี้ทั้งที่เหล็กที่มันเสียบแบบนี้

น้องที่แบบชอบผลิตอุปกรณ์อะไรแบบนี้เอง
ไอเดียมีแหละแต่ต้องเพิ่มความระมัดระวัง

เข้าหน้ามาซูมหน้าพวกเราแต่ละคนเนี่ยหน้าซีดซาดกันแบบว่า

ดูแล้วเจ็บปวดนะคุณผู้ชมนะ